ว่ายังไม่สามารถระบุแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุ

พุ่งเข้าชนประชาชนในงานเฉลิมฉลองของฝรั่งเศสได้นะครับ
ขณะที่ประชาชนก็ยังคงร่วมกันไว้อาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
บรรยากาศของการไว้อะไรทั่วประเทศนะครับ

ฝรั่งเศสจำนวนมากร่วมกันจุดเทียนนะครับ
ที่ต่อผู้จากไป
จากเหตุการณ์คนร้ายขับรถพุ่งชนประชาชน
ที่กำลังเฉลิมฉลองวันชาติที่เมืองนิส
ก็ฆ่าชีวิตผู้เคาะร้ายไปถึง แปดสิบสี่ คน
จำนวนนี้ก็มีเด็กรวมอยู่ด้วยสิบคน
อีก สามร้อยสาม คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก่อนที่คนร้ายจะถูกเจ้าหน้าที่วิสามันฆาตกรรมในที่เกิดเหตุ
ขณะที่กลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอีรักษ์หรือซีเรียหรือไอซิส
ก็ออกมาอ้างว่าอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
โดยอามักสื่อในเครือของกลุ่มไอซิส
ระบุว่าผู้ก่อเหตุลงมือเพื่อการตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของกลุ่ม
ซึ่งระบุให้เดินหน้าโจมตีประชาชนของประเทศ
ที่เข้าร่วมในปฏิบัติการการกวาดล้างปราบปรามกลุ่มไอซิสครับ
ด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยของฝรั่งเศสก็เปิดเผยนะครับว่า
เจ้าหน้าที่สอบสวนยังไม่สามารถระบุถึงแรงจูงใจของนายโมฮาเมดลาฮูไอเย
วัย สามสิบเอ็ด ปีที่ก่อเหตุในครั้งนี้ ได้ว่าเชื่อมโยงกับกลุ่มยิฮัดหรือไม่นะครับ
พร้อมระบุด้วยครับว่ายังมีรายชื่อบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในการเฝ้าติดตามของทางการฝรั่งเศส
เกี่ยวกับกิจกรรมที่มีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับกลุ่มหัวรุนแรงด้วยครับ
อกจากนี้ยังได้ขอความร่วมมือไปยังประชาชนชาวฝรั่งเศสผู้รักชาตินะครับ
สมัครเข้าร่วมเป็นทหารกองหนุนเพื่อเพิ่มการรักษาความปลอดภัย
หลังจากที่ต้องเผชิญกับเหตุโจมตี
พร้อมย้ำว่ารัฐบาลจะเรียกตัวทหารกองหนุน หนึ่งหมื่นสองพัน นาย
ให้กลับเข้าสู่การประจำการได้นะครับ

ก็นี่แหละครับที่เป็นพาดหัวข่าวบอกว่า
ก็ต้องเฝ้าระวังว่าเหตุการณ์น่าจะมีเกิดขึ้นอีกนะครับ